เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีห้องเช่าอาถรรพ์ในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ
เมื่อมีคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะตายกลายเป็นศพบกห้องเช่า
และคุณตามีการเขียนข้อความที่ฝาผนังห้อง
ทิ้งข้อความบอกว่าห้องเช่าแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนตามหลอกหลอนสุดแสนจะทรมาน
คุณตาท่านนี้ตายเป็นศพที่สี่ของห้องเช่าแห่งนี้แล้วนะคะ
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นต่างหวาดภาวะกับวิญญาณเฮี้ยนดังกล่าว
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กู้ภัยและตำรวจสภเมืองระยองชันสูตรพลิกศพลุงยามโยศรีวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

นอนตายกลายเป็นศพหมกห้องเช่าในพื้นที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง
ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
พยานให้การบอกแกพักอยู่ที่นี่เพียงลำพัง
ระยะหลังมักจะเขียนระบายเรื่องวิญญาณเฮียน
และอาการเจ็บป่วยไว้ในไดอารี่และฝาบ้าน
ตำรวจตรวจสอบพบข้อความชวนขนลุกติดอยู่ที่ฝาผนัง
ระบุว่าอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกัน
ผมไม่โกรธใครหรอกอะไรจะเกิดมันคงเป็นกรรม
รักกันไว้เถิดใครมาอยู่ห้องนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
ไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง
เพราะเราห้องติดกันอย่าก่อเวรกรรมกันเลย
ขณะที่ผนังอีกฝั่งเขียนว่าผมทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ
ไม่มีใครรู้ขอให้ทำแต่ความดีอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย
ส่วนในไดอารี่เขียนว่าผีเต็มห้องทุกคืน
ที่ผมอยู่มันเป็นที่วัดเจ้าที่แรงไม่รู้ทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่า
เขามาเล่นงานผมกรรมของผมจริงๆพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
หาว่าผมเพี้ยนผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ทรมานเหลือเกินอยู่เต็มห้องไปหมด
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเล่นงานผมทุกอย่าง
ผมจะประสาทตายลงชื่อชัยยายาม
นอกจากนี้นายไดอารี่ยังระบายอาการป่วยถึง สิบหก โรค
ทั้งโรคเบาหวานความดันและโรคอื่น
ตำรวจจึงส่งศพผ่าชนะสูตรมอบให้ญาติรับไปดำเนินการ
แต่สิ่งที่ทำให้สะพรึงยิ่งกว่านั้น

ก่อนหน้านี้เคยมีสาวประเภทสองมาผูกคอตายเป็นศพแรก
จากนั้นก็มีคนแก่มาป่วยตายเป็นศพที่สอง
ส่วนศพที่สามเป็นศพคนแก่ที่มาจบชีวิตที่นี่อีกราย
ที่ทำให้ทุกคนขวัญภาวะเกี่ยวกับวิญญาณร้าย
แต่ที่นี่มันมีคนแก่สามศพเนี่ย
ก่อนหน้านี้ตายยังไงบ้างเล่าให้ฟัง อ๋อมี
มีเด็กเป็นเป็นกระเทยอะ
ประมาณอายุเท่าไหร่เองเด็กอายุเรียนมหกมั้งเอ้ยมสามมั้ง

ไม่สวดสามก็ไม่สวดเนี่ยสี่
ศพเนี่ย สี่ศพแล้ว ทำไมถึงตายกันเยอะครับเฮี้ยนมาก

ก็แก่แล้วอะมันก็ปกติ
มีเรื่องผีเรื่องอะไรไหม

ในห้องที่เกิดเหตุเพื่อความสบายใจ
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย
ส่วนหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
เป็นเรื่องปกติของการเกิดแก่เจ็บตาย
แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ห้องเช่า
เกิดจากความเฮียนของดวงวิญญาณร้าย
ที่ตามมาเอาชีวิตคนอยู่อาศัย
ไปเป็นตัวตายตัวแทนก็เป็นได้
หลายคนภาวนาอย่าให้มีศพที่ห้า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน